ไม่แต่ว่านายกไม่ได้อยู่ที่ไทยนะแต่นายกนี่คือ แต่ข่าวมา
ใช่ก็คืออย่างนี้คือนายกก็ต้องสั่งการลงมา
ก็คือให้ข่าวกับทีมสื่อของทางสมาคมเลย

แล้วก็ในเนื้อข่าวเขาก็บอกด้วยนะครับว่า

แต่ว่าเป้าหมายมันไม่ได้แล้ว

ในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมยูยี่สิบสาม
ซึ่งจะมีรายการต่อไปก็คือต้นปีเดือนมีนาคม

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยกัน
เพราะว่าจากการประกาศของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

มีบอกมาว่าทางสมาคมเตรียมที่จะประสานกับฝ่ายเทคนิค
เพื่อหาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเข้ามาทำหน้าที่

นั่นก็คืออาเซียนคลับในช่วงปลายปีนี้
กับเอเชียนคลับในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า อ่าเขาได้ตีความอย่างที่พีชอ่าน
ผมว่าพีชก็สงสัยผมก็สงสัย

ข่าวเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่ามุ่งเน้นเรื่องของข้อมูลแล้วก็สถิติ
ซึ่งจริงแล้วก่อนอันนี้ผมว่าเขาก็ทำเรื่องนี้กันอยู่
แต่อาจจะไม่ละเอียดเท่าหรือว่าทิศทางของสมาคมจะเป็นยังไง
เดี๋ยวรอนายกกลับมา
กลับมาเนี่ยจะประชุมกันทั้งหมดวันที่ห้ากันยายนนี้

เชงนะคะก็ได้เปิดเผยเบื้องต้นบอกว่า
ก็ต้องรอการพูดคุยกันเหมือนกันว่า
ณต่อจากนี้ไปบทบาทของโค้ชเฮงจะเป็นอย่างไรบ้าง
ซึ่งก็ต้องรอท่านนายกกลับมาจากต่างประเทศก่อนนั่นแหละ

ชี้ชัดเลยนะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับฟุตบอลไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ